บ่าวสาวเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะ
แต่จะบอกว่ามีคนไปขโมยของในงาน
แต่งตัวก็ดีแล้วไปจุ๊บของของคนอื่น
คืออย่างนี้คุณเขาไปขโมยกระเป๋าเพื่อนสนิทของคุณเมพิชชนาธิ์

ประกาศหาตัวเลยเดี๋ยวดูซิว่าจับได้หรือยังค่ะ

ไม่แล้วดูท่าทางเขาก็ไม่ได้ดูแบบว่า
จะหรูหราไฮโซจะเข้างานได้ง่ายนะ
นี่เขาแต่งตัวคุณเข้าใจไหม
เขาไปงานแต่งงานคุณเนย
ต้องบอกว่าเคราะห์หามยามร้าย

แล้วก็เพื่อนสาวสุดซีคุณเฟียสปานีดา
คือสองคนนี้ก็ไปทำงานปกติแหละ

แต่ว่ากลับถูกชายหนุ่มแต่งตัวดี
แฝงมาในคราบโจรคุณผู้ชม
ฉกกระเป๋าหรูไปซะได้ค่ะ
คือร้อนจนถึงสาวเมย์ต้องโพสต์ภาพชายหนุ่ม

ก็มีเพื่อนสนิทแล้วก็ชาวโซเชียลนะคะ
ต่างช่วยกันให้เบาะแสถึงพฤติกรรมของชายดังกล่าว
ซึ่งชายคนนี้มีพฤติกรรมอย่างหนึ่ง

คือเขาถ่ายภาพกับคุณพลอยเชอร์มาน
แล้วก็ลงแคปชั่นเป็นประหนึ่งว่าเป็นแฟนคลับ

อันนี้ดิฉันว่าเขาไม่ได้รับบัตรเชิญแน่นอน

ด้วยความที่งานมันใหญ่เนอะคนมันก็เยอะ
แล้วก็หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
ดาราแต่ละคนรวมไปถึงชาวเน็ตต่าง

แต่หลักเนี่ยดาราคนสำคัญบอกเลยว่า

เขาไปงานเนี่ยถ่ายรูปกับคุณพลอยเชอร์มาน
ประหนึ่งว่าสนิทกันวะเห็นไหม

แท็กไปวิทซิตว่า น่ากลัว

คุณเมย์ก็เตือนสติไปในโลกโซเชียลของเธอ
อินสตราแกรมว่าอย่าไว้ใจคน

ไปร่วมงานแบบ งงๆแล้วก็จุ๊บของเขา ค่ะ

คุณเมย์แล้วก็เพื่อนนะคะก็เวลาไปถึงงาน

ใครจะไปคิดว่าจะมีขโมย
กระเป๋าผู้หญิงเนาะรุงรังไปในงาน
ก็ตั้งไว้ที่โต๊ะเดินกลับมาอีกทีหมุนตัว

เป๋าหายแล้วก็ขโมยกระเป๋าชาแนลไป
อุทาหรณ์สอนใจไปอีกหนึ่งเรื่องนะคุณนะ